ที่เมื่อวานนี้เราตามหาคุณลุงไปค่ะ
คุณลุงที่น่าสงสารขายโจ๊กอยู่ในซอยหมอเหล็งค่ะ
ชามละยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท

บางทีขายได้ถุงเดียวอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วคนก็ช่วยเหลือเริ่มต้นจากการไปอุดหนุน

เพราะว่าหลายคนในโลกโซเชียลก็สงสัยว่า
ยอดบริจาคมันเยอะขนาดไหนแล้ว
ใครดูแลบัญชีเงินบริจาคให้กับคุณลุง
แล้วคุณลุงไปหาคุณหมอมาหรือยัง

คุณลุงปกครองไทยสมานหรือว่าตาเคนลุงเคน

นางสาวพิสมัยเริงศีลรักษาการผู้มนุยการเขตราชเทวี

คุณลุงกลับมาที่บ้านพักเนี่ยห้าทุ่ม

เราก็เลยไปถามว่าคุณลุงไปไหนมา
คุณลุงบอกว่าไปรักษาตาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า

ไปโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า

หมอนัดนู่นเดือนกันยายนเลยนะ
คุณลุงบอกว่าอยากไปหาหมอเพราะอยากไปคุยจะได้รีบรักษา
คุณลุงยืนยันว่าไปหาหมอมาจริง
ก็ถามต่อไปว่าคุณลุงไปหาหมอตั้งแต่ตี๕

คุณลุงบอกว่าตอนบ่ายไปธนาคาร
ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาวัดตึก

ไปถามธนาคารว่ายอดเงินบริจาคมันมากน้อยขนาดไหน
ธนาคารบอกว่าเจ็ดหลักค่ะ

แล้วก็ถามคุณลุงด้วยว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
คุณลุงบอกว่าก็จะเอาเงินไปรักษาตัว
แล้วก็เช่าบ้านอยู่

ที่เห็นคุณลุงขึ้นรถเก๋งไปตอนห้าโมงครึ่งตอนเย็นสี่สิงหาคมค่ะ
คุณลุงขึ้นรถไปกับเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นค่ะ
เพื่อไปดูรถเข็นขายของคันใหม่

วนกลับเข้ามาแต่เข้าอีกซอยนึงเพื่อจะกลับเข้าบ้าน
เจ้าหน้าที่เทศกิจของทางเขตก็เห็นนะคะ
เห็นว่าคุณลุงกลับมาจริง
ตื่นตีสี่จริงไปโรงพยาบาลจริงค่ะ

แล้วคุณตาเนี่ยรถเข็นเนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้ว
ผมยกให้ตานะพร้อมกับโต๊ะ

แล้วผมก็เอากุญแจที่ไขโซ่ที่ล็อกโต๊ะกับรถเข็นนะครับ

แล้วผมก็บอกว่ารถเข็นเนี่ยเป็นของตาแล้วนะ

ตาเขาก็ดีใจตาก็เออได้รถเข็นขายของแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วผมก็ขับรถมาส่งคุณตาเวลาประมาณหกโมงครึ่ง
แต่วันนั้นมันเป็นวันที่ฝนกำลังตก

ผมก็มาส่งคุณตาณจุดเดิมตรงที่ตาที่ตาพักเลยครับ
คือมาส่งคุณตานะจุดที่มารับคุณตา
กล้องวงจรปิดต้องมีภาพอยู่แล้ว
อันนี้ผมก็ติดตามติดตามข่าวนะครับว่าคุณตาเหมือนหายตัวไป

ผมไม่ใช่ลูกหลานของคุณตาและไม่ได้ มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคุณตานะครับ
เพราะฉะนั้นชัดเจนแล้ว ชัดเจนค่ะต้องเรียกว่าคุณตาสิเนอะแปดสิบกว่าแล้วเนอะ

ในโซเชียลก็เนอะลุงขายโจ๊กอะไรแบบนี้นะ
ก็ได้จะได้ดูหนุ่มดีฮะ ค่ะ
ทีนี้ก็มีประเด็นที่คนสงสัยว่าคุณลุง ลูกคุณลุงอะตายจากเหตุการณ์คดีแพรวาเก้าศพจริงหรือเปล่า
คือก่อนหน้านี้มีข่าวตอนใหม่ว่าคุณลุงน่ะลูกก็ตายหมดแล้ว
พอลูกสองคนตายภรรยาก็ตรอมใจตายตามไปด้วยเนี่ยซึ่งลูกลุงเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์แพรวาเก้าศพนี่แหละ
คุณลุงบอกว่าไม่จริงคือทีมข่าวไปคุยกับญาติของลุงอะค่ะ
เล่าให้ฟังว่าลูกของลุงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนประสานงากับมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
คุณหมอจะผ่าตัดแต่ไม่มีญาติไปเซ็นก็เลยเสียชีวิตเป็นศพรายญาติอยู่นาน
ลุงก็ไปพบศพแล้วก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาไม่เกี่ยวกับคดีแพรวาเก้าศพ
เราไม่ได้ไปว่าอะไรคุณลุงนะคือเราตามหาด้วยความเป็นห่วงนะเมื่อวานนี้
ทีนี้คนจะได้สบายใจแล้วว่าคุณลุงก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วก็มีเงินในบัญชีเรียบร้อยเป็นชื่อคุณลุงเอง
ไปติดต่อสอบถามธนาคารมาแล้วที่เหลือก็คุณลุงก็เอาไปดูแลตัวเอง
ใช่ไม่ได้จะจับผิดอะไรด้วยความเป็นห่วงจริงเดี๋ยว